ไปต่อกันที่คู่นี้กันบ้างนะคะที่ที่ฉันพูดว่าเป็นคู่นี้นะคะต้องบอกว่า
คือเธอขยันมีกระแสข่าวเหลือเกินเหลือเกินนะคะสำหรับสาวเอมมี่อมรวัน
เอมมี่ไหนนึกถึงเอมมี่ที่แบกอะไรหนักเอาไว้แล้วคุณผู้ชมจะนึกออก
ไม่ใช่สะพายเป้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเธอพกพาอะไรมาด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้ไหนบอกจะงดเซ็กซี่ไงจ๊ะเจ
บอกแล้วอะไรนะลบเรื่องความรักพักเรื่องเซ็กซี่อะไรของ
ใช่เพราะว่าแววมาระยะหลังคุณค่ะไม่ธรรมดานะจ๊ะเอมมี่อมรวรรณ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องลงต้องเล่นละครละครอะไรให้วุ่นวาย
เปิดสำนักมันซะเลยจ้า เข้าทรง สำนักอะไร
เออต้องบอกว่าเป็นสาวเซ็กซี่ที่มีประเด็นให้ต้องเคลียร์ตลอดเวลานะคะ
สำหรับสาวเอมมี่อมรวันนะฮะล่าสุดก็มีกระแสว่าเธอเนี่ย
คิดการใหญ่ไปแล้วนะ
เปิดสำนักเป็นหมอดูแล้วก็ร่างทรงจ้า

รับปรึกษาปัญหาเรื่องทุกข์ใจต่างนานาค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเลย
บอกว่าได้หันมาเช็คดวงให้คนอื่นจริง ค่ะ

โดยเฉพาะหญิงสาวที่เธอบอกเลยว่าคนที่ไปทำแท้งมาเนี่ย

แต่ว่าก็ให้ไปทำวิธีแก้โครงแก้เคล็ดอะไรของเธอก็ว่ากันไป
แต่ไม่ถึงขั้นว่าเธอเป็นหมอดูจริงจังตามที่เป็นข่าว
เดี๋ยวเอมมี่เคลียร์ตัวเองหน่อยซิเอายังไงดีคะแม่หมอ

แต่คือใครที่เขาลำบากจริงเขาก็เข้ามาปรึกษาเราอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ไม่ค่ะคือเอมมี่ไม่กล้าที่จะไปเรียกว่าตัวเองเป็นหมอดู
ถ้าเอมมี่ดูไม่ตรงนี่เขาแฉนะคะ

เอาเป็นว่าอะไรที่เราเราเอมมี่จะเช็คดวงให้ได้คร่าวๆแต่เราก็มั่นใจในตัวครูบาอาจารย์ของเรา
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงจริงในที่บ้านเอมมี่เนี่ยค่ะเราจะมีกำหนดวันไว้ให้เลย
มี่จะโพสต์ให้ตลอดว่าวันนี้วันนี้นะคะเราจะมีอาจารย์มาที่นี่
ก็จะต้องมีอีกแง่หนึ่งที่มองว่าเราเป็นคน
ก็แล้วแต่ค่ะนะคะเอมมี่ไม่แคร์
เพราะว่าหลายคนแล้วที่ดูถูกแบบนี้แล้วก็ว่าแบบนี้
แล้วสุดท้ายก็มาขอความช่วยเหลือจากเราแล้วบอกว่าจิตคุณว่าคิดว่าช่วยเหลือแล้วอะ
ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวโป๊ะเราก็สามารถช่วยคนได้
เพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ค่ะไม่สนใจ
เออเสียงสูงแข่งกับฉันทำไมเนี่ยก็แล้วแต่
ใช่ค่ะเออไม่ว่าเธอจะแต่งตัวยังไงนะแต่เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ความเชื่อ
แล้วก็เธอมีครูบาอาจารย์เธอบอกอย่างนี้
หลายคนไม่ชงไม่เชื่อสุดท้ายก็มาให้เธอช่วยแล้วนี่ดูอะไรกันล่ะนี่
ฮะ ดูอะไรเดี๋ยว
เรื่องของหัวใจนะคุณผู้ชมมีกระแสข่าวมาว่าสาวเอมมี่เนี่ย
กำลังแอบซุ่มคบกันอยู่กับนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่
เต๋าพาสกรก็ไม่ใช่ใครผู้ชายที่ยืนข้างนั่นแหละ
วันนี้ทั้งคู่ก็มาเปิดสถานะให้ฟังกันแบบกักนะว่าเป็นคนสนิทคนนึง
ปรึกษาพูดคุยกันได้หรือจะพูดอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวไปฟังเอมมี่กันดีกว่าค่ะ
ก็สนิทกันอยู่แล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องอะค่ะ
แบบเวลามากรุงเทพก็จะโทรหาเอมมี่เขาว่าเออวันนี้มีไปไหนบ้างอะไรบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะไปด้วยกันเขาจะเป็นคนที่คุยได้ทุกเรื่องครับ
อืมยังก็ยังไงล่ะก็ตามที่เขาพูดนั่นแหละ
แต่อย่างที่หลายคนสงสัยว่าเออตกลงแล้วแล้วเอมมี่เลิกกับแฟนเขาแล้วเหรอ

คือเอมมี่บอกเลยก่อนหน้านี้ว่าเธอจะไม่พูดแล้วเพราะเธอไม่อยากกลืนน้ำลายตัวเองว่าเลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิก
ว่าคู่นี้เขาแบบรักเลิกทะเลาะทะเลาะตีตบ
ก็ด่ากันเยอะไงเธอก็ขี้เกียจฟังนะคะ